ไปนะคะที่อนุสวรีประชาธิปไตยจุดนี้

ก็คือมีการรวมตัวกันและเคลื่อนขบวนไปเรื่อย

ไปติดตามสถานการณ์จากคุณคารินกระมุดโยธิน

ตอนนี้ครับกลุ่มคาร์มอบนะครับ
ที่นำโดยกลุ่มรัศดรและกลุ่มทะลุฟ้านะครับ
ตอนนี้เคลื่อนขบวนมาอยู่บริเวณกลางสะพานพระปิ่นเกล้าแล้วครับ
นี่เป็นภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
โดยมีหัวแถวนะครับตอนนี้อยู่บริเวณเชิงสะพาน
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีนะครับ
ซึ่งเส้นทางก็ยังคงเป็นไปตามเดิมนะครับ
ก็คือมุ่งหน้าไปบริเวณผ่านสายใต้เก่านะครับ

ก่อนที่จะกลับมาหยุดขบวนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตามเดิมนะครับ

กลุ่มผู้ชุมนุมจะขี่รถจักรยานยนต์
พร้อมถือทงแดงเขียนข้อความ
นะครับพร้อมด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ

ที่ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าติดอยู่กับขบวนกลุ่มคาร์ม็อบนะครับ
และรถยนต์ส่วนตัวนะครับในวันนี้นะครับ
ทางนายนัทธวุฒิสายเกลือนะครับได้ประกาศนะครับว่าวันนี้
หากใครติดข้อความติดสติ๊กเกอร์โดนใจนะครับ
ก็จะมีรางวัลให้กับรถยนต์คันดังกล่าวด้วยนะครับ
ตอนนี้ขบวนกลับมาเคลื่อนขบวนอีกครั้งแล้วครับ
หลังจากที่เมื่อกี้หยุดนิ่งอยู่สักครู่นะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับท้ายขบวนนะครับ
ก็เรียกได้ว่าอยู่เชิงสะพานฝั่งสนามหลวงครับ
และกลางสะพานนะครับก็มีเป็นคาร์มอฟรถยนต์ส่วนตัว

ซึ่งแต่ละคันที่จะเห็นได้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ละคันก็จะมีการติดสติ๊กเกอร์ข้อความโจมตีการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับและก็ข้อความขับไล่นะครับซึ่งแต่ละคันนี้ก็เรียกได้ว่า ติดสติ๊กเกอร์แต่งเต็มกันมา
เพื่อหวังที่จะได้รางวัลที่นายนัทธวุฒิสายเกลือแกนนำ
ที่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำไฮปาร์คที่บริเวณแยกราชประสงค์
มีรางวัลที่จะมอบให้รถยนต์ที่ติดสติ๊กเกอร์
และแต่งได้ถูกใจนะครับคุณจุธรัตน์คุณสุภัสราครับ
คุณคารินคะจากแยกราชประสงค์
เขามีจุดที่เป็นด่านตรวจอาวุธและสิ่งผิดกฎหมาย

ตรงบริเวณนี้ตั้งแต่เคลื่อนขบวนมายังไม่มีจุดตรวจอาวุธนะครับ
เพราะว่าแต่ละเส้นทางก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นตัวแทนนะครับ
ก็จะนำขบวนมาเคลียร์เส้นทางก่อน
และจะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือนะครับจะมีเต็นต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

อยู่บริเวณเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าด้วยนะครับ

ตอนนี้ขบวนก็เริ่มที่จะเคลื่อนเข้าสู่ถนนปิ่นเกล้าแล้วครับ

บรรยากาศล่าสุดและสถานการณ์ล่าสุดนะคะของกลุ่มทะลุฟ้า
ซึ่งเขาจะดำเนินกิจกรรมไปเรื่อยนะคะ
เดินทางไปจนกลับมาจุดที่เดิม
ก็คือกลุ่มจุดที่เป็นอนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็จะทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงสิบแปดนาฬิกาค่ะ